ไหวทางการเมืองกันหน่อยหลังจากที่วันศุกร์ที่ผ่านมา
ก็มีการประชุมร่วมกับแม่น้ำห้าสาย
ชัดเจนแล้วเรื่องของการกำหนดวันเลือกตั้ง
แต่มันมีดราม่าตามมาเรื่องของบัตรเลือกตั้ง
ที่ จะตัดโลโก้ตัดชื่อพรรคออกไปอีกแล้ว
คำถามคือแล้วประชาชนจะสับสนหรือเปล่า
จำได้ไหมว่าพักนี้เบอร์อะไร
เอาจริงบางคนก็อ่านหนังสือไม่ออกนะคะ
ถูกต้องโลโก้มันสามารถช่วยได้นะครับ

ในเรื่องนี้ครับนายนัทเล่าศรีสวกุลนะครับ
เป็นรองเลขาธิการกรกตก็ชี้แจงบอกว่า
ถ้าใส่ชื่อกับโลโก้พักในบัตรเลือกตั้งเนี่ย
ทำให้เกิดปัญหาสำหรับการเลือกตั้ง

บัตรเลือกตั้งที่พิมพ์ขึ้นเนี่ยจะถูกใช้
เลือกตั้งทั้งในและต่างประเทศ
ซึ่งหากเกิดปัญหาผู้ที่ลงทะเบียนไม่ได้รับบัตรเลือกตั้ง
กรกตจะไม่สามารถจัดส่งบัตรเลือกตั้งสำรอง

พร้อมยืนยันไม่เกี่ยวข้องกับกระแสที่ระบุว่า
คอสชแทรกแทรงการทำงานของกรกต.

กรกตจะมีการพิจารณาเรื่องของบัตรเลือกตั้ง
เพื่อไม่ให้เพื่อให้ได้ข้อสรุปแล้วก็เรื่องของการ
เริ่มดำเนินการจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้งต่อไป
ทางด้านของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานกรรมการยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทยบอกว่า
จะสร้างความสับสนให้กับประชาชน
ทั้งที่รัฐธรรมนูลได้ความได้ให้ความสำคัญ
ตามข้ออ้างเรื่องของการปฏิรูปการเมืองนะครับ
ทีนี้มาดูฝากฝั่งพรรคประชาธิปัตย์กันหน่อยนะคะ แน่นอนนะคะว่าเขาเองก็ไม่เห็นด้วยนะคะ
โดยคุณอลงกรพลบุตรรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์บอกว่า
จะเสนอที่ประชุมพักประชาธิปัตย์ยื่นคัดค้านต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ในกรณีที่บัตรเลือกตั้งไม่มีชื่อพรรคไม่มีโลโก้พรรคมีเพียงหมายเลขเท่านั้นนะคะเพราะการ
ไม่มีโลโก้เนี่ยจะทำให้ไม่เอื้อต่อการให้ประชาชนได้สะดวกต่อการเลือกตั้ง และสามารถที่จะจดจำพรรคการเมืองได้ในเชิงสัญลักษณ์ เพราะมีคนไทยจำนวนไม่น้อยที่อ่านหนังสือไม่ออกอ่านหนังสือไม่ได้
ซึ่งไม่มีเหตุผลว่าทำไมถึงจะไม่ให้ใส่สัญลักษณ์ของพรรค
ขณะที่นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ
เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะคะก็กล่าวถึง
เพื่อระดมทุนหกร้อยล้านบาทบอก
ว่าเรื่องนี้ให้ฝ่ายกฎหมายของพรรคกำลังประสานอยู่นะคะว่าทำได้หรือทำไม่ได้
ซึ่งยืนยันว่าเป็นขั้นตอนปกติที่พักการเมืองต้องทำ
เพื่อให้มีเงินเข้ามาอุดหนุนพัก
ทั้งนี้ค่ะมีรายงานจากกกตนะคะระบุว่ากรณีการขายโต๊ะจีน
เพื่อระดมทุนนั้นพักการเมืองทุกพักสามารถทำได้
เนื่องจากในขณะนี้ยังไม่ยกเลิกคำสั่งคอสช.
ที่ห้ามพักการเมืองทำกิจกรรม
ซึ่งถือว่าการระดมทุนนั้นในกฎหมายไม่มีการกำหนดเพดานเงินเอาไว้

ที่กำหนดข้อห้ามคือไม่ให้บุคคลบริจาคเงินให้พักการเมือง
เกิน สิบ ล้านบาทต่อปี
แต่ว่าอย่างของพักพลังประชารัฐเนี่ย
เขากะว่าระดมทุนก็คือ หกร้อย ล้านบาท ครับ